กันที่อีกหนึ่งนักแสดงสาวอารมณ์ดีลาล่าขวัญนภา
คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนถูกโซเชียลเล่นงานเขาอย่างจังเลย
เพราะว่าเธอเนี่ยเคยโดนแฮ็กเฟซบุ๊กส่วนตัวไปแล้วนะคะ
ล่าสุดเธอออกมาเผยว่าตอนนี้ได้เปิดแอคเคาน์ใหม่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ยังไม่วายถูกคุกคามจากพวกที่มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
มีทั้งแอดเป็นเพื่อนมาพยายามโทรหาแบบทียิบเลย
จนถึงขั้นหนักสุดก็คือส่งภาพของลับมาโชว์
งานนี้คุณลาล่ารับเลยว่าโอ้โหตกใจมากนะ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องแบบกลับมาเจออะไรแบบนี้ด้วยด้วยตัวเองอะค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าขอป้องกันตัวเองด้วยการบล็อกบุคคลเหล่านั้น
แล้วก็เลือกรับเพื่อนแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบเลิกเล่นโซเชียลไปเลยนะจ๊ะ
คือเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราเป็นทาเก็ตนั้นหรือเปล่า
แบบอวบอึมเนื้อนมไข่สไตล์แบบที่เขาชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็แบบเออช่างมันเถอะก็แบบขำไปอย่างนี้
แต่ทีนี้พอเปิดเฟสใหม่มากันมันมาเยอะเกินไปอย่างนี้
ก็เลยเฮ้ยคืออะไรแล้วสักพักนึงก็โทรพยายามโทร
พอโทรไม่รับเขาก็ให้มา
คือก่อนเราบล็อกเขาอะค่ะเราคือเข้าไปดูโปรไฟล์เขาแล้ว
แสดงว่าบุคลิกเราคนที่เข้ามาตามอาจจะเป็นเพราะความแปลก
กับบางทีอาจจะเป็นด้วยด้วยสรีระของเราอะไรอย่างนี้
เขาก็ ดูดูฟังเหมือนเซ็กซี่เนอ
ป้องกันโดยการที่แบบว่าเลือกรับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้
จะถึงขั้นเลิกเล่นเลิกเล่นแบบเฟซบุ๊ค ไม่ไม่

แฟนคลับที่ติดตามผลงานเราอยู่ก็มีเยอะอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเลือกที่จะรับดีกว่า
จริงแล้ววิธีการป้องกันเบื้องต้นก็คือเลือกรับเพื่อนนี่แหละค่ะคุณ

บางคนที่มาในแบบรูปแบบต่างแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันเข้าถึงง่ายนะ
เฟซบุ๊คดารงดาราถูกแฮ็กกันเป็นว่าเล่นเลยอะ
พอผู้ถูกกระทำแบบนี้เนี่ยมันก็รู้สึกแบบ
เหมือนเป็นวิตกกังวลเสียสุขภาพจิตกันไป

แต่มันก็อาจจะจริงนะเพราะเธอเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างที่จะแบบ